การนวดตัวนวดไทยนวดแผนโบราณเนี่ย
เราเคยรายงานข่าวใช่ไหมว่ามีการฟ้องว่า
อีกฝ่ายทำอนาจารย์ฝั่งหมอนวดแอบไปจับตรงนั้นตรงนี้
เรื่องนี้มีเหมือนกันแล้วผู้เสียหายเป็นผู้ชายนะคุณผู้ชม
แล้วคนที่ทำก็เป็นหมอนวดชายเหมือนกัน อ๋อ
โพสต์ต้นเรื่องของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
เธอเล่าเรื่องของแฟนหนุ่มเธอโดนหมอนวดที่เป็นผู้ชาย
ลวนลามและจับของลับครับตอนที่ไปใช้บริการนวดแผนไทยในร้านแห่งนี้
ย่านถนนวัวลายอำเภอเมืองเชียงใหม่
ต่อมาทีมข่าวได้คุยกับในแบงค์หมอนวดที่โดนพาดพิงถึงและโดนกล่าวหา
ในแบงค์เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเจ็ดกรกฎาคม
ลูกค้าเนี่ยมากันสองคนคาดว่าน่าจะเป็นแฟนกันแหละก็มาที่ร้านแห่งนี้
ฝ่ายชายลูกค้าชายเนี่ยเลือกให้ในแบงค์มาบริการนวดน้ำมัน
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ได้นวดนั่งรออยู่นอกผ้าม่านกั้น
หลังจากนวดไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ฝ่ายชาย ลุกขึ้นมาถีบหน้าในแบงค์ครับ ค่ะ โอ้
แล้วโวยวายนะเอ้ยทำไมมันลวนลามอะ
แล้วก็เรียกค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท

แบงค์ยืนยันไม่เคยทำอนาจารลูกค้านะ
แล้วเนี่ยผมยังมาโดนทำร้ายด้วยโดนถีบหน้าด้วยเนี่ย

สุดท้ายตำรวจสอบปากคำทั้งสองฝ่ายแล้ว
ก็บอกว่าให้ฝ่ายชายเนี่ยฝั่งลูกค้าชายเนี่ย
จ่ายค่าทำขวัญให้กับในแบงค์ หนึ่งพัน บาท
ส่วนเรื่อง ล่วงละเมิดทางเพศอันนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันครับ
ฟังพนักงานร้านนวดในแบงค์ครับ ยอมรับว่ากระทำร้ายร่างกายเรา เขาไม่มีพยานหลักฐานอะไรทั้งสิ้นที่เราไปทำอนาจารเขา แต่เรามีพยานและหลักฐานการทำร้ายร่างกายของเรา
ไม่มีเลยค่ะไม่มีแม้แต่น้อยเดียว
หนูทำงานที่นี่มาประมาณหกปีเจ็ดปีได้แล้วค่ะ
อยากให้พี่น้องประชาชนทุกคน ฟัง

อยากให้เขาออกมาพูดความจริงเรื่องที่เกิดขึ้น

เขาบอกอีกว่าหากคู่กรณีไม่ออกมาพูดความจริงเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เขาที่เสียหาย

แต่ร้านเสียหายไปด้วยครับ